สนับสนุนโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี

ราศีกัน
ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเจอหนักอยู่เหมือนกัน
ราศีกันเนี่ยผมเนี่ยแม่ผมขัดใจมากนะราศีกันเนี่ยนะ

อาจารย์โดนชาวราศีกันถล่มเลย
อีกแล้ว มีเคราะห์อีกแล้วเมื่อไหร่จะหมดเคราะห์สักทีเป็นอะไรนักหนา

แล้วเมื่อไหร่ลาหูจะย้ายสักทีทับอยู่นานแล้วนะ

เออเออเอาละฟังให้ดีนับจากนี้ไปชาวราศีกันจะ
ปีแห่งการพ้นเคราะห์และโพยภัยชิดเริ่มต้นใหม่จะประสบความสุขความสำเร็จ

นับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมเป็นต้นไปฟันทงครับ

เพราะฉะนั้นราหูย้ายออกจากชาวราศีกันแล้วนะ
มกราฟ้าเปิดแล้ว โอ้ดวงแก้วชาวราศีกันเป็นสุขศรี
ถ้างั้นเรื่องการงานของชาวราศีกัน
จะมีความสุขจำเริญดีงานขยับขยายโดดเด่น
มีความเจริญก้าวหน้าผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมให้รุ่งโรด
ราชการก็เลื่อนตำแหน่งเมษากัญญาเลื่อนแน่
สำหรับคนทำการค้าทำธุรกิจลุยสำเร็จ

เพราะฉะนั้นการเงินข้ามไปเลยนะเพราะว่ารวยไปแล้วนะ
ดาวการเงินคือดาวสุกนะ ดาวสุกเนี่ยเนี่ย
ปฏิทินดาวทั้งปีเนี่ยสิบสองเดือนข้างละหกเดือนเนี่ยดูเลยปุ๊บ

โคจรเสิร์ชแปลว่าเดินหน้าเสิร์ชรวดเร็วเสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
โอ้โหนี่โปรแกรมดาวตลอดทั้งปีดาวสุกคือเป็นดาวการเงิน
แล้วปีสองร้อยห้าสิบเก้านะเราดูนะจะมีปรากฏการณ์ที่ประกาศทางดาราศาสตร์ว่า
ปรากฏการณ์ดาวสุกเด่นชัดสว่างเพราะดาวสุกใกล้โลกมากนะ
ดาวดวงนี้เป็นดาวการเงินของคนเกิดราศีกันราศีกันเนี่ยจะต้องรวยมาก
ถ้าขยันตั้งใจและบุญเก่าในเรื่องของทานคนจะรวยได้ต้องมีทาน
ถวายสังขทานกระถิ่นทานทานทั้งหลายทานเนี่ยจะเป็นอนิสงส์ให้เกิดทรัพย์นะ
บางคนที่ไม่มีทรัพย์ไม่มีโชคลาภเพราะไม่เคยทำทานไม่เคยถวายสังฆทาน
ไม่เคยตั้งใจทำทานให้ปราณีตและบริสุทธิ์เข้าใจไหมบอกเออฉันก็ทำบุญอาจารย์ไปสวดมนต์ไหว้พระ
ความคิดเห็นให้ถูกให้ต้องให้ความเคารพคนที่ควรเคารพ

เพราะมันเป็นเครื่องหนุนหรือเป็นฐานสำคัญ
อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยของสิ่งที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะ

จะเจอคู่ที่มีความรู้ดีการศึกษาดีหน้าตาดีมีเสน่ห์

อวบน่ารัก อวบเขาเรียกว่าอวบระยะสุดท้าย

ป่วยก็หายป่วยเจ็บก็หายเจ็บ
โดยเพราะตั้งแต่วันตั้งแต่ประมาณวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ย ดวงชะตาเปิดเลยทุกอย่างดีหมดนะ
ไอ้ต้นปีเนี่ยเดี๋ยวจะมาบ่นผมนะพอขึ้นแหมหมอลักษณ์ทายไว้ตั้งแต่ต้นปีมกราคม
ตอนนี้เมษายังไม่เห็นดีอะไรเดือนสองเดือนจะดีแล้ว
สิงหากัญญาครับมันจะค่อยลงตัวถูกต้องไหมแพรวๆเลย
ทุกอย่างมันจะค่อยเป็นไปนะแล้วหลังจากนั้นก็ดีไปเรื่อยนะ

มันจะไปเกิดขึ้นกับเพื่อนกับคนใกล้ตัวกับเพื่อนบ้าน

ควรหาโอกาสไปไหว้เจดีทองผ่องอำภัย

วัดพระธาตุลิพุนชัยวัดพระธาตุดอยสุเทพ

ถ้าเป็นกรุงเทพก็ต้องไปเจดีภูเขาทองวัดสะเกต นะ ไปพม่าก็ชเว ค่ะถ้า ไปพม่าล่ะ
ดากอง เนี่ยนะหรือพระธาตุอินแขวนนั่นศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็หา
เพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาถึงตัวเอง
หา พระภัยสัตว์พระกิ่งหรือพระภัยสัตว์เนี่ย

เนี่ยจะเป็นมงคลแล้ว
ก็หาโอกาสไปวัดเจ้าอามไป

สุขใจสุข กายได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือกี่ราศี ห้าราศี มาต่อ

ชาวราศีมังกร
ชาวราศีมังกรเนี่ย

เป็นจังหวะเวลาที่ผิดหวัง

พัดพรากมีเรื่องสะเทือนใจ
ผิดหวังหลายอย่างนะ

วันที่สิบห้าเดือนธันวาคมของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ

เกิดโปรเจกต์เกิดความหวังเป็นกำลังใจ

มาขัดจังหวะขัดตาทัพ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าภาวะเดิม
คือผิดหวังไม่สมหวังไม่สำเร็จ

สิงหาคมพอเจ็ดสิงหาคมคราวนี้นะ
ฟ้าเปิดปลอดโปร่งนั้นโล่งจิต
มวลมิตรกลับมาหาได้สนุกสนาน
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
เงินทองไหลมาเทมาเป็นไงชื่นใจไหม
โอ้โหอย่างนี้ชาวราศีมังกรนะก็เปิดใจรับได้เลย
แสดงว่าที่ผ่านมาชาวราศีมังกรหนักเหมือนกัน

ญาติพี่น้องที่รักพ่อแม่

งั้นจากนี้ไปทั้งเรื่องการงานและการเงินล่ะ

ถ้าดาวการเงินเนี่ยราศีมังกรเนี่ยในเรือนกระดุมพระกันคือราหู
ราหูเนี่ยมาอยู่สุพะที่ผ่านมาแม้จะมีเรื่องหลาก

แต่การเงินชาวราศีมังกรไม่เสีย

แต่พอพ้นสิบหกเดือนมกราคมเนี่ย
ดาวการเงินไปอยู่ในมุมมรณะ

ชีวิตการงานดีขึ้นก็จริง

แต่ชาวราศีมังกรจะต้องระวังในเรื่องของการบริหาร
การเงินการให้กู้ยืม

เพราะว่ามันจะคงสภาพในการที่

มีความสุขเป็นกำลังใจ
สำหรับคนมีคู่มายาวนาน

บางคนเจ็บแล้วไม่ยอมมีใครเลยนะ

เพราะฉะนั้นเวลานี้ของชีวิต
ในเรื่องของความรักถ้ายังเป็นโสดอยู่นะครับ

สุขภาพร่างกายที่ผ่านมา

ก็บอกแล้วว่าสุขภาพเนี่ยในช่วงประมาณสิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดไปจนถึงเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยดีขึ้น
ทั้งตัวเองเจ็บป่วยญาติพี่น้องเจ็บป่วยดีขึ้นหมดเลย

อุบัติเหตุก็ไม่น่าเป็นห่วง แต่สุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะในห่วงเวลาตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่หกสิงหาคม

ควรจะหาโอกาสไปหาหมอคนนี้ตรวจแล้วไปตรวจอีกหมอหนึ่งเพื่อตรวจเช็คไง

แล้วพอพ้นเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปดวงชะตาก็พลิกฟื้น
ป่วยก็หายป่วยเจ็บก็หายเจ็บ เออสบาย

ราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่มีเทพพระเสาเป็นเทพประจำตัว
เพราะฉะนั้นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับที่ดินแผ่นดิน
โดยเฉพาะการลึกนึกถึงองค์พระเจ้าแผ่นดินทั้งในอดีตและปัจจุบัน
เคยไหมที่ทำบุญแล้วทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นราศีมังกร
หรือราศีไหนว่าสาธุข้าพุทธเจ้าขอน้อมบุญนี้ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระ
เจ้าอยู่หัว ถวายบุญนี้แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอน้อมอุทิศถวายบุญกุศลนี้แด่ดวงพระวิญญาณอดีตบุรพกษัตรากษัตรีทุกพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทุกทุกหนูทำ
แล้วจะทำให้ทุกคนที่นึกแบบนี้เจริญ ต่อไปราศีต่อไปลูกมดหยิบมา

ราศีตุลนี่ก็หนักอยู่ไหมฮะที่ผ่านมา ราศีตุลที่ผ่านมา
ขอโทษนะแทบตายรอดมาได้ กระอักเลือด
แต่ที่ดูว่าจะดีจะดีไง ดูเพื่อปลอบใจไงล่ะทุกคน เออ
ไม่ใช่ปลอบใจให้กำลังใจ เพราะเราก็เกิดราศีนี้ ใช่แล้ว
และแม่หมอก็เกิดราศีนี้ ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นราศีตุลที่ผ่านมานั้นลัคนา
คุณผ่านมาได้จนถึงวันนี้แล้วไม่เป็นอะไรนะดีแล้วเพราะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันต้อง อืม
ล้มหายตายจากพังวินาศพังทลาย คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าสะบักสะบอม เอางี้นะ
เสาทับราศีไม่พอลาหูกระหน่ำซ้ำเติมเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดอุบัติ
ลูกเมียหนีลาหูทับอีกอสุรินถึงลัคนานานบาปพระเคราะห์จรไปมาท่องกันอีกทักจำมาทับรักทักทายว่าตัดชีวาถึงอาสา
ถึงตายเลยนะ ถูก จองจำ ถูกคดีความ รอดมาได้ก็บุญแล้ว เวลาพูดหายใจด้วยสิ
ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงเออมีคนแอบถามเรานี่ถามจริงเหอะ
หมอลักษณ์นี่เขามีเมียมีลูกมีแฟน มีกุ๊กมีกิ๊ก มีสคงสแครสกับใครไหม
เชฟบอกไม่เลยราศีตุลการงานเป็นไงคะ
นี่คือเรื่องจริงที่ปรากฏปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นปีสู้แล้วรวย
นี่เป็นไงเป็นไงชัดเจนไหมโอ้โหชี้ใจเพราะรู้เหรอตัวรวย
หนี้สินจะค่อยๆพ่องถ่ายออกไปเป็น ปีแห่งการที่จะขายทรัพย์สินบางอย่างที่อยากขายได้ ค่ะ
มีไหม ที่จะขายเขาจะขอซื้อร้อยล้านล้านล้านเล็บว่าไง

แต่คนเกิดราศีตุลจงจำเอาไว้รวยเมื่อไหร่ จะมีคนมาขอสตังค์
เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้เป็นหนี้เป็นหนี้เขาไว้ แต่เกิดทรัพย์สินไม่ใช่หนี้เพื่อฟุ่มเฟือย
อันนี้เป็นหลักเลยนะนั้นคนเกิดราศีตุลเนี่ยหนึ่งเรื่องการงาน
งานใหม่ที่กำลังทำไป แม้ว่าทำไม่ได้มากเหมือนแต่เดิมที่เคยมีมา

เป็นเวลาที่ควรจะได้ในสิ่งที่ควรจะเป็น

เป็นราที่ศัตรูหลายตัวตนได้ล้มหายตายจากไป

และตัวเราที่จะได้รับผลดอก
ถ้างั้นการงานการเงินก็ดีขึ้น

เงินนะประมาณเดือนกุมภา

ดาวเสากับดาวอังคารโคจรเรือนการเงินเนี่ย

ใครอยู่ราศีตุลนะที่ผ่านมา

ไม่เคยทำนะขาดใจ
มันหาเงินยาก แต่ถ้าเกิดใครในช่วงเวลาที่ผ่านมาบุญทานศีลมี
น้อยทำน้อยตั้งใจสาธุตั้งใจทำสาธุ พอเดือนกุมภามีนาไปต้น
ไปจนถึงเดือนกันยายนเงินทองไหลมาเทมาเต็มเลย เข้าใจไหมนี่ อืม
บุญจะเป็นเครื่องชี้เลยนี่ตรงนี้เลย นี่ แล้วแต่สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะอ้าวสุขภาพ ไม่
เป็นอะไร ถ้ามันเป็นมันตายไปแล้วมันป่วยตายที่ผ่านมานะไขมัน
ในเลือดสูงไขมันพอกตับสารพัดเป็นหมดทุกอย่างเออปุ๊บปุ๊บโอ้ยดีขึ้นเลยแปลกนะ ไม่น่ากลัว อุบัติเหตุไม่มีเนาะ
มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าข้างหลังแต่ไม่โดนเรา ความรักนะฮะ เออความรัก
ความรัก ดูจากดวงแล้วความรักยังอยู่ไกล ถ้าเกิดใครเป็นโสด
นะ ไม่มีอะมีแต่เข้ามาหลอกเรา ให้เราผิดหวังเสียใจให้เรา
หลงไอ้หลงนี่น่ากลัวนะมนุษย์จะมีโลภโกรธหลงโลภธรรมดา
ใครก็โลภนะเดี๋ยวก็เบื่อโกรธเดี๋ยวก็หายโกรธแต่ไอ้ตัวหลงเนี่ย
น่ากลัวมากหลงคิดว่าถูกหลงคิดว่าใช่หลงคิดว่ารักหลงคิด
ว่าดีหลงเนี่ยมันคือน่ากลัวนะไอ้ความหลงแรงที่สุดเลย
บรรดาโลภโกรธหลงคือหลงเนี่ยเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีตุลระวัง
หลงรวมทั้งหลงตัวเองต้องระวังอย่าประมาท เราควรจะชวนกัน
ไปทำบุญที่ไหนดีจ๊ะพ่อหมอ ราศีตุลเนี่ยนะหนึ่งต้องวาง
แผนเลยว่า บุญเพราะราศีนะเมษกรกฎตุลมังกรเนี่ยเขาเรียก
เป็นราศีจตุทวาร บุญที่ทำต้องเป็นบุญใหญ่ สร้างวัดสร้างโบสถ์
สร้างวิหารสร้างเจดี ฟังข่าวดีปลายปีตอนก่อนอาเทพได้ ลูก
ดดำเอาเรื่องข่าวดีมาบอกเอาไว้สระน้ำใหญ่ที่พุทธองค์
นั่งและบรรลุธรรมคือสามุจริน ต้องการการบูรณะดูแลและ
สร้างพระนาคปรกในเป็นพุทธองค์ที่ตัดสรุไปประดิษฐานโอ้โห
รู้แล้วนี่คือบุญของเราเลยเราต้องไปช่วย เข้าใจไหม สาธุ
แล้วที่สำคัญวัดเจ้าอามพระเจ้าตากสร้างค้างเอาไว้ เขาสร้าง
สลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าวางศิลาฤกษ์นี่ต้องช่วย
วัดสาลอยแม่ยาโมสร้างเอาไว้ตอนที่ทหารสู้กับเจ้านุวงศ์
สร้างโรงเรียนพระปริยธรรมเพื่อสอนพระและสามเณรและคารวาสมาเรียน

นี่เป็นบุญใหญ่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือบุญของคนตุลที่ทำแล้วสำเร็จ
อืมนะคะชวนกันไปชวนกันไป ต่อไป
คนเกิดราศีกรกฎจะได้คู่เป็นแม่หรือเป็นพ่อ

ปีแห่งการผันผวนวิปริต
ต้องตั้งสติต้องสร้างบุญกุศล